บรรยากาศการเดินทางโดยทางรถยนต์ที่ขึ้นไปทางทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็เริ่มที่จะคึกคักมากขึ้นโดยเฉพาะการจราจรก่อนเข้าตัวเมืองขอนแก่น
โดยเฉพาะถนนมิตรภาพด้วยถนนพหลโยธินด้วยรถก็เริ่มสะสมกันตลอดเส้นทางแล้วนะคะ
การจราจรบนถนนมิตรภาพแล้วก็สายพหลโยธินตั้งแต่อำเภอหนองแคจนถึงตัวเมืองสระบุรีค่ะ
ขึ้นนครราชสีมา ปริมาณรถเพิ่มขึ้นทำความเร็วเฉลี่ยได้ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ส่วนเมื่อเลี้ยวเข้าถนนมิตรภาพเข้าสู่จังหวัดนครราชศรีมา
รถมากนะคะชะลอตัวสะสมช่วงที่อำเภอแก่งคอยถึงอำเภอมวกเหล็ก
เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาอยู่แล้ว รถก็จะช้าลงทำความเร็วสลับหยุดนิ่งเป็นบางช่วง
โดยเฉพาะตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงกลางดงและกรมทางหลวงมวกเหล็ก
ได้นำกลวยยางเปิดทางพิเศษอีกช่องทางนึง
เพื่อจะเร่งระบายรถขึ้นอีสานเพราะว่าประชาชนบางส่วนทยอยเดินทางกลับกันล่วงหน้าแล้ว
ครับรายงานล่าสุดที่บรรยายงานเข้ามาบอกว่าตอนนี้รถติดแล้วนะครับ
ตั้งแต่สระบุรีไปถึงโคราชเนี่ยโอ้โหหนาแน่นสะสมเพราะว่าบางจุดเนี่ยก็ซ่อมถนนด้วย
ก็ทำให้รถเริ่มติดแล้วคนเริ่มออกไปแล้วนะครับ
ทีนี้มาดูบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ต่างระดับบางปะอินกันหน่อยครับ
ที่อำเภอบางปะอินแล้วก็ถนนพระหลโยธินนะฮะรถสะสมหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้า
ที่ถนนสายเอเชียทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหัน
อำเภอบางปะหันพระนครศรีอายุทยารถยังคงเคลื่อนตัวได้ครับ
ด้านตำรวจทางหลวงวังน้อยตั้งจุดบริการประชาชน
ก็เตรียมทั้งเครื่องดื่มชูกำลังแก้ง่วง
น้ำดื่มผ้าเย็นไว้คอยบริการให้กับคนที่เดินทางไปที่ภาคอีสานด้วยครับ
ส่วนการจราจรบนถนนมิตรภาพตั้งแต่อำเภอพล ถึงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
ปริมาณรถมากแต่ก็เคลื่อนตัวได้นะคะ
พอเข้าสู่เขตตำบลท่าพระอำเภอเมือง
ปริมาณรถก็เริ่มติดขัดตั้งแต่สามแยกท่าพระ
โกสุมพิสัยจนถึงทางต่างระดับทางเลี่ยงเมืองค่ะ
พลตำรวจตรีถากูณฑีศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่า
กำชับตำรวจทั้ง สิบสอง จังหวัดภาคอีสานตอนบนแล้ว
ให้รับมือกับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ
คาดว่าปริมาณรถบนถนนมิตรภาพ
จะเริ่มหนาแน่นตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไป
พร้อมขอความร่วมมือคนที่จะขับรถเดินทางกลับ
ต้องเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
อย่าขับเร็วอย่าไปจี้คันหน้า
เมาไม่ขับเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนะคะ
โดยหน่วยงานต่างเขาก็ตั้งจุดบริการประชาชนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ไปดูปิดท้ายการจราจรบริเวณสี่แยกถนนรอบเมืองบ้านจันทร์
หรือสี่แยกบายพาสบ้านจันทร์ถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่นฝั่งขาเข้าบ้างนะคะ
นี่เป็นเส้นทางที่สามารถจะเดินทางไปสู่สกลนคร
น้องบัวลำพูน้องคายเลยหรือว่าบึงกาล
ก็มีผู้ใช้รถยนต์จำนวนมากเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้าน
ก่อนจะถึงช่วงวันหยุดยาวในช่วงปีใหม่
คาดว่าวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมากเดินทางกลับ
แล้วก็จะทำให้บริเวณสี่แยกบายพลาสบ้านจันทร์
การจราจรน่าจะหนาแน่นมากขึ้นอีกนะคะ